เรื่องนี้เตือนคุณผู้ชมค่ะกระเป๋าเงินนี่สำคัญจริงนะคะ
จุดนี้กลับมาแล้วค่ะสำหรับคนที่มักจะไปล้วงกระเป๋า
มิจฉาชีพนะคะที่ประตูน้ำแหมเวลาที่เรากำลังช้อปปิ้งเนี่ยนะคะ
เป็นเวลาทองของคนเหล่านี้เลยค่ะเขาเล็งคุณผู้ชมดู
ผู้หญิงเสื้อขาวจับตาดูดีดีนะคะ เนี่ยค่ะ ก็มาอยู่ใกล้ใกล้แบบนี้ค่ะ
ทำทีเหมือนจะช้อปปิ้งมองซ้ายมองขวานะคะเนี่ยค่ะ
ผู้หญิงผู้หญิงที่สวมเสื้อแก๊ปสวมเสื้อแก๊ปเห็นไหมคะ
หมวกแก๊ปหมวกแก๊ป อ่า เสื้อเสื้อขาวนี่เป็นเหยื่อ
มิจฉาชีพคือหมวกดำหมวกดำสวมหมวกแก๊ปสีดำ
แจ็คเก็ตเนี่ยค่ะมาแล้วนะคะมาประชิดตัว
แล้วก็รอจังหวะตอนที่เราเผลอเข้าไปยืนข้างหลังผู้หญิงคนเสื้อขาว
นะคะ เนี่ยค่ะแล้วคุณผู้ชมจับตาดูพฤติกรรมของเขาดีๆก็แล้วกัน
นะคะตอนที่เราเผลอปุ๊บหยิบกระเป๋าแล้วก็จากไป
นะคะเนี่ยค่ะในเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้
เขาเอาคลิปนี้มาเตือนให้เราระวังตัวคือขณะที่เราเนี่ยกำลัง
คือผู้เสียหายเขาบอกเตือนภัยนะว่าพอดีเนี่ย ป้าของเขาเนี่ย
ไปซื้อเสื้อผ้าแถวประตูน้ำแล้วโดนผู้หญิงคนนี้
ล้วงขโมยเงินในกระเป๋าหมดไปพันกว่าบาทเกือบสองพัน
อันนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สี่ธันวาเวลาประมาณสิบโมง
เพราะฉะนั้นใครเห็นช่วยแจ้งเบาะแสด้วยนะคะ
พอเรื่องนี้ถูกแชร์ไปคุณผู้ชมปรากฏว่ามีผู้เสียหายอีกคนนึง
เขาให้ข้อมูลบอกว่าคือต่อจากที่คุณป้าลายนี้เนี่ย
เจอโดนล้วงกระเป๋าไปไม่ถึงยี่สิบนาที รายของเขาเนี่ย
เกิดขึ้นที่หน้าตึกโฟซีซั่นมอร์ซอยสี่เพชรบุรีสิบเก้า
ห่างจากประตูน้ำห้าร้อยเมตรค่ะโดนไปเจ็ดพันกว่าบาท
น่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันแต่ตอนไปก่อเหตุกับคนนี้เนี่ย
ถอดหมวกถอดแจ็คเก็ตออกแล้วนะคะแล้วก็มาก่อเหตุกับเหยื่อรายใหม่ค่ะ
เนี่ยค่ะสองรายซ้อนเลยในวันเดียวกันห่างกันแค่ยี่สิบนาที
ผู้เสียหายที่ถูกล้วงกระเป๋าที่หน้าโฟร์ซีซั่นมอล
วันนี้เข้าไปให้ปากคำเพิ่มค่ะที่สนพญาไทยนะคะ
ก่อนหน้านี้มาแจ้งความไว้แล้ววันนี้มาให้ปากคำเพิ่ม
เธอบอกเธอเป็นแม่ค้าออนไลน์วันนั้นไปซื้อของ
รู้ตัวว่าถูกล้วงกระเป๋าก็ออกมาจากร้านแล้วก็เลยไปขอดูกล้องวงจรปิดนะคะ
ร้านบางร้านก็เขาก็ไม่ได้ให้ดูมีบางร้านให้ดู
ก็เลยได้เห็นพฤติกรรมของคนร้ายเป็นผู้หญิงเดินตามประกบเธอไม่ห่างนะคะ
ทำทีมายืนใกล้ใกล้แล้วเนี่ยค่ะตามฟอร์มเลย
พอเผลอปุ๊บก็ล้วงเอาเงินในกระเป๋าสะพายไปค่ะ
เขาเนียนมากใช่ค่ะแล้วก็มือเบามาก พอ

แล้วเขาก็เดินไปที่อื่นสักพักนึงแล้วเขาก็เดินกลับมาอีก
มาอยู่ข้างหลังเราแต่ว่าตอนแรกร้านแรกยังทำไม่ได้
ยังไม่ได้หยิบเขาไปเลือกร้านที่หยิบตอนร้านที่สอง
ตอนที่คนเยอะเขาอาศัยจังหวะช่วงคนเยอะค่ะ
แล้วก็ไม่รู้ว่ามีทีมงานด้วยหรือเปล่าเพราะว่ามันมีคนมาบังข้างหน้า
แล้วก็ชูเสื้อขึ้นมาแบบเนี้ย มันทำให้บังกล้องวงจรปิดอะค่ะ
เลยไม่เห็นตอนที่หยิบ แต่คิดว่าตอนนั้นได้ได้กระเป๋าไปแล้ว
เพราะเขารีบมุดออกไปเลย ใช่แต่สำหรับตัวหยงเองอะค่ะ
คือหยงเดินมาหกปีแล้ว ใช่ค่ะคือมาคือขายของออนไลน์ด้วยเนาะ
แล้วก็คือมารับของประจำแต่ว่าคือไม่เคยโดนมาโดนวันนี้
ใช่ ในในกระเป๋าตังค์มีเงินสดประมาณเจ็ดพัน
ว่ามูลค่าทั้งหมดก็เกือบหมื่นนะคะทั้งค่ากระเป๋าทั้งบัตรเครดิต
ใช่ คือหลังจากที่นั่นเสร็จปุ๊บก็มามารีบมาแจ้งความแต่ต่อคือกล้องวงจรปิดก่อน คือตอนแรกเรายังไม่ได้คิดว่าเราโดนล้วง
เราคิดว่าเราทำหล่นเอง แต่ว่าพอมาตั้งสติอะค่ะ
คิดว่าเราเผลอร้านไหนบ้างเราแบบ ลืมไว้ร้านไหนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ก็มาขอเขาดูกล้องตามมาแล้วก็เห็นผู้หญิงคนนี้มีพิรุษ
คือคนปกติเวลาเขามาซื้อเสื้อผ้าเขาจะเหมือนแบบสนใจแต่เสื้อผ้าแต่เขาสนใจเรา
ใช่ คือ โดนบ่อยเนอะ ก็อยากให้แบบ คือตำรวจตาม
คือตอนนี้ไม่หวังเลยว่าจะได้คืนคิดว่าเขาน่าจะเอากระเป๋าเราไปทิ้งด้วยซ้ำ
แต่ว่าอย่างน้อยคือไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้กับใครอีก
อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์นะคะเพราะเหตุการณ์อย่างเงี้
คือพอเขาติดคุกแล้วเขาก็ออกมาอีก เวลาผู้หญิงเลือกของอะเนอะ เนี่ยค่ะ
คือ ใจก็จดจ่ออยู่กับการเลือกใช่ไหมครับ ใช่ ใช่บางทีเราก็ต้องแย่งชิงด้วยอะไรด้วย
ก็โฟกัสกับเรื่องของของไอ้ตัวไอ้ตัวนี้เอาไว้แขนซ้าย
ตัวนี้เหน็บอยู่แขนขวา คือตลาดอย่างเงี้ยมันมันมีประสบการณ์
หลายคนโดนกันมาเยอะเพราะฉะนั้นใครที่ไปอะ
ดิฉันว่าอาจจะต้องมีกระเป๋าพิเศษสำหรับการช้อปปิ้งสมมุติเราจะไปซื้อเยอะนะ
อาจจะต้องเป็นกระเป๋าเป้ที่เราห้อยข้างหน้า เพื่อให้มันให้เพื่อให้มันอยู่ในหูในตาเราอะอะไรอย่างเงี้ย นะคะจะได้ ใช่ใช่
จะได้ปลอดภัยคืออาจจะต้องเป็นกระเป๋าพิเศษแล้วล่ะเพราะไม่งั้นเนี่ยก็กลายเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ
มันไม่ได้ทำคนเดียวมันมากันเป็นทีมแน่นอนนะคะส่งต่อบ้างบางคนนึงอะไรอย่างนี้นะคะ
เรื่องนี้ค่ะทางภูมิกับ สนพญาไทนะคะก็ได้รับการกำชับนะคะ
จากผู้บัญชาการตำรวจนครบาลบอกว่าให้ส่งสายตรวจไปเฝ้าแล้วก็ไปดูเรื่องนี้นะคะ
มิจฉาชีพเองก็จะต้องถูกติดตามจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีให้ได้
ไม่รู้ว่าเป็นคนไทยหรือต่างชาติก็ไม่ทราบนะคะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่มันกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นคือช่วงนี้คนก็เริ่มจับจ่ายใช้สอยกันด้วยนะคะไปในที่ที่คนเยอะๆก็ระมัดระวังกระเป๋าสตางค์ของท่านด้วยนะคะ